ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้นะคะ ติดตามความคืบหน้าคดีทำร้ายร่างกาย
ที่ร้านมาลินสกายที่เชียงใหม่กันหน่อย
ตอนนี้นะคะสำหรับอาการบาดเจ็บล่าสุดของลูกชาย

เขาบอกว่าอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ

ว่าบอลกฤษณะนั้นได้มีการส่งผู้ใหญ่มาเจรจา
ขอเข้าเยี่ยมลูกชายแต่ว่าไม่อนุญาต
รวมทั้งอาจจะร้องขอให้โอนคดีไปกองปราบปราม

นางปุญญวัจนาวันคาวิสันแม่ของนาย

นักศึกษาที่ถูกกาดของร้านมารินสกาย
รุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสเปิดเผยว่า
ตอนนี้อาการของลูกชายยังน่าเป็นห่วง

ส่วนเรื่องบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็บาดแผลผ่าตัดนั้นดีขึ้น
แต่ยังเป็นกังวลเรื่องของตาข้างซ้าย

แต่ลูกชายยืนยันว่าให้การไปหมดแล้ว
ไม่ขอให้การเพิ่มเติม

ทางญาติเริ่มไม่ไว้ใจการทำงานของตำรวจท้องที่

อาจจะขอโอนคดีนี้ไปให้ตำรวจกองปราบปรามทำคดีต่อไป และอาจจะย้ายลูกชายไป
รักษาต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎขอเวลาอีก สองถึงสาม วันจะมีการ
ตัดสินใจเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนนายกฤษณะอมิสูรหรือบอลแฟนของ
ดาราสาวอุ้มลักษณาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีรุมทำร้ายนายอิสระอิสราชนุวัฒน์บอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้ลดละความพยายามนะคะในการจะส่งผู้ใหญ่มาเจรจา
เพื่อขอเข้าเยี่ยมลูกชายแต่ทางครอบครัวนั้นยังไม่อนุญาตค่ะ
ส่วนทางด้านตำรวจภูธรช้างเผือกเข้าตรวจสอบมาลินเพรสซิเดนต์บนถนนห้วยแก้ว
ซึ่งเป็นที่พักของผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน ที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
แต่ปรากฏว่าทั้งหมดไม่ได้พักอยู่ที่เดิมแล้ว ส่วนเรื่องการรื้อถอนชั้นดาดฟ้าของร้านมาลินสกาย
ที่ให้รื้อถอนภายใน สามสิบ วัน เนื่องจากอาคารทั้งสองแห่ง ดัดแปลงต่อเติมอาคารโดยผิดกฎหมายนั้น
ล่าสุดพบว่ายังไม่มีการรื้อถอน ซึ่งสถานที่ทั้งสองแห่งนี้ตั้งอยู่ในโครงการที่นายกฤษณะ
เคยดูแลบริหารงานอยู่ค่ะ